ท่านผู้ชมครับเราไปตรวจสอบความจริงให้แล้วนะครับ

คนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเหลือเกินนะ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ตำรวจสามนาย
กำลังจัดการกับผู้ชายคนหนึ่งที่บอกว่า

ยุทธวิธีในการที่จะจัดการกับคนคลุมคลั่งเนี่ยตำรวจทำแบบนี้มันถูกต้องหรือไม่อย่างไร

มันต้องควบคุมอะครับนะ เดี๋ยวเผื่อภาพมันหลุดลงไป พวกผมเจตนามาทำดีอย่างเงี้ย มันจะ มันจะหมดกำลังใจจะทำมานะครับ
ผมขอร้องไอ้ไอ้ถ่ายรูปถ่ายรูปอะผมมาเพื่อระงับเหตุเฉยๆนะครับ อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
กู ว้า
มึงมีน้ำเยอะแค่นี้โล เดี๋ยว มีคนเยอะเฉย อืม
เป็นไรวะฮะเมื่อกี้ก็ ดูเฉยดิ เฮ้ย

ถ้าเป็นญาติเราเราไม่ยอมไหมเนี่ย ถ้าเราเห็นขนาด

ก็ตามภาพที่ท่านเห็นแล้วครับค่ะไม่ต้องบรรยายอะไรมากมายนะครับ
มีคนแอบถ่ายเอาไว้แม้ว่าตำรวจสามนายนี้นะครับเป็นตำรวจ
สพประตูน้ำจุลาลงกรที่ปฐุมธานีจะบอกกับชาวบ้านแถว
นั้นบอกว่าเออผมต้องระงับเหตุนะอย่าถ่ายรูปนะ เดี๋ยวจะ
เสียกำลังใจกันผมจำเป็นต้องระงับเหตุ แต่คนก็บอกโอ้ระงับแบบ
นี้หรือเปล่า ต้องระงับแบบนี้หรือเปล่า โดยวิธีการลักษณะอย่าง ค่ะ
ท่านเห็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกยี่สิบสามกรกฎาคมนะครับ
คุณผู้ชมครับแถวแถวหอพักแห่งหนึ่งย่านธัญบุรีในพื้นที่
สพประตูน้ำจุลาลงกรจังหวัดปฐุมธานีเอาฝั่งของคนเจ็บก่อน
คนที่ถูกเจ้าหน้าที่ระงับเหตุด้วยวิธีการแบบเนี้ยตำรวจก็มี
นะครับเดี๋ยวท่านรอฟังน้องชายของผู้ชายที่ถูกจับกลุ่มคนนี้
บอกว่าพอเขารู้เรื่องว่าพี่ชายเขาอยู่ที่โรงพักเขาก็รีบ
ไปโรงพักทันทีภาพที่ไปเห็นก็คือตอนนั้นพี่ชายอยู่ในห้อง
คุมตัวผู้ต้องหาหายใจติดขัดตามลำตัวเนี่ยแถวชายโครงมี
ร่องรอยบอบช้ำอย่างหนักเขาก็เลยขอตำรวจว่าช่วยพาพี่ชาย
แบบนี้เลยซึ่งตอนนั้นน้องชายคนเจ็บเนี่ยเขายังไม่รู้ว่า
พี่เขาถูกตำรวจทำร้าย ยังไม่รู้นะ แล้วก็มาเห็นคลิป
ตอนหลัง ส่วนตำรวจเนี่ยบอกว่า ถ้าจะแจ้งความเนี่ย หลังจากเห็นคลิปนะ
ถ้าจะแจ้งความ จับกลุ่มตำรวจอะไรพวกนี้เนี่ย
ก็ต้องตอนแรกเนี่ยยังไม่เห็นคลิป แต่ไม่รู้ว่าใครทำร้าย
ตำรวจบอกว่าถ้าจะแจ้งความคนที่ทำร้ายพี่ชายเนี่ย
ก็ไปหาคู่กรณีมา ซึ่งตอนนั้นเขาไม่รู้ว่าคือตำรวจ
จนกระทั่งนี่แหละมาเห็นคลิปเอ้าคู่กรณีคือตำรวจนี่นะ
เลือดเลือดเลือดไม่ค่อยมีครับแต่ตรงมันเป็นตรงเนี้ย
เกี่ยวกับปอดแล้วเพราะวิชาหายใจแบบขัด
ผมก็เลยพาไปโรงพยาบาลหมอเขาก็บอกว่าอันนี้ปอดรั่ว
ต้องเจาะข้างเอวเจาะสายออกมาให้หายใจสะดวก
มันเหมือนซี่โครงมันหักไปแล้วมันทำให้เดี๋ยวการหายใจมันลำบากขึ้น ครับน่าจะประมาณนั้น
เพราะตอนเขาเอ็กซาเรย์เขาบอกว่ามันมัวแต่ไม่รู้น่าจะเห็นรอยกระดูกแตก
ตอนแรกเขาให้หาเขาจะไม่ให้แจ้งความเขาบอกว่าให้ไปหาคู่กรณีมา
แล้วทางที่บ้านผมก็มาเริ่มตะหิดตะหิดใจทำไมทำไมแจ้งความไม่ได้

สำหรับผู้ชายคนนี้นะครับตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
อาการก็คือซี่โครงหักปอดฉีกมีแผลแตกที่หางตาซ้ายแล้วก็มีรอยถลอกตามลำตัวนะครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทุกผู้ชมครับเราตรวจสอบไปยังฝั่งตำรวจทั้งสามนายนะ
ตำรวจบอกว่า เขาก็ถูกทำร้าย ผู้ชายคนนี้เมาไม่ได้สติคลุ้มคลั่ง
ทะเลาะวิวาสกับวัยรุ่นที่หน้าหอพักย่านธัญบุรี
พอตำรวจไประงับเหตุตำรวจก็ถูกทำร้าย
ตำรวจสามนายนี้มีบาดแผลที่ใบหน้าที่ลำคออีกนายนึงเนี่ยข้อมือหักนะ
อารวาสวิวาสกับวัยรุ่นหน้าหอพัก
พอตำรวจมาระงับเหตุก็มีการต่อสู้ขัดขืน
มีเรื่องที่ว่าไปมีเรื่องคนที่เดินในซอยนั่นนะครับ
มีแล้วมันมีไอ้คนนั้นก็สู้ก็ตีด้วยไม้ตีด้วยอะไร
รู้ผมก็ไม่กล้าดูเนอะกลัว
ที่ตำรวจจะไประงับเหตุก็คือเขามีเรื่องกันมาก่อนแล้วด้วย

อารวาสไปทั่วเลยแหละ ควบคุมไม่อยู่เลย

สู้ครับ ข่วนหน้าตำรวจต่อยตำรวจทุกอย่างเลยถีบอะไรทุกอย่างเลย
ทีนี้ในมุมของคนที่เห็นเหตุการณ์ก็คือตำรวจถูกทำร้ายด้วย
ตำรวจก็บอกว่าเขาก็ถูกทำร้ายแต่ในมุมคนที่เห็นคลิปก็บอกว่า
ก็ถ้าจับเขาได้แล้วคุมเขาได้แล้วเนี่ย
ต้องไประงับเหตุด้วยการทำแบบนี้อีกหรือตามคลิปแบบนี้นะครับ
พันตำรวจเอกนัดพรมเทพภูมิกับการสพประตูน้ำจุลาลงกรบอกว่า
ฝ่ายตำรวจตอนนี้แจ้งข้อหากับผู้ชายคนที่บาดเจ็บเนี่ย
ก็คือต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานแล้วก็เมาสุราอารวาส
ส่วนครอบครัวของคนเจ็บก็มาแจ้งความกลับทางฝั่งตำรวจ
ว่าไปทำร้ายร่างกายเขาแล้วนะครับตอนนี้ก็คือกำลังรอพยานหลักฐาน
ที่เป็นใบแพทย์จากโรงพยาบาลเอามาเพิ่มเติมเท่ากับว่าแจ้งความกันทั้งสองฝ่าย
ส่วนเรื่องของตำรวจ ทางภูมิกับบอกว่าได้สั่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ
ข้อเท็จจริงแล้วให้เวลาประมาณไม่เกินสองสามวันจะต้องมีผลออกมาว่าเหตุการณ์ในคืนวันนั้น
ตามคลิปเกิดอะไรขึ้นบ้างขณะไปจับกลุ่มเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ตามยุทธวิธี
จากเบาไปหนักหรือไม่ แม้ว่าก่อนหน้านั้นจะมีการกระทบกระทั่งกัน
ตำรวจถูกทำร้ายผู้ชายคนนี้เมาคลุมคลั่งอลวาดก็ตามแต่จากคลิปที่ออกมาตรงนี้เนี่ย
ก็ต้องไปสอบพยานทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ ว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่
เป็นยุทธวิธีจากเบาไปหนักหรือไม่ ตอนนี้ตั้งกรรมการสอบอยู่